พระเอกหนุ่มสุดตี๊ดอย่างแอนดิวเกรกสันนะคะ
หลังจากที่หวนคืนสู่วงการบันเทิงอีกครั้ง
ก็กำลังจะมีผลงานละครให้แฟนติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
โดยเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยว่ารู้สึกอบอุ่น
ที่แฟนยังคงให้การต้อนรับที่ดีเสมอมาค่ะ
เหล่าแฟนคลับของนักแสดงหนุ่มหล่อสุดติ๊ดอย่างแอนดริวเกรกสันนะคะ

ได้ติดตามกันเยอะขึ้นกว่าที่ผ่านมา
โดยเผยว่าอยากทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
และตอนนี้ก็ยังมีไฟอยู่ค่ะ
เลยขอใช้โอกาสนี้ตั้งใจทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ
งานละครรวมถึงงานพรีเซนเตอร์โฆษณาต่าง

คงจะไม่ทุ่มเวลาเกือบทั้งสัปดาห์ไปกับการทำงาน
เพราะต้องการเว้นช่องว่างในการใช้ชีวิตให้ได้พักผ่อนบ้าง
ก่อนจะเอ่ยขอบคุณเหล่าแฟนคลับที่ยังคงเหนียวแน่น
ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะห่างหายไปนานก็ตาม
แต่ก็ยังคงให้การตอบรับเป็นอย่างดี
และตัวเองก็รู้สึกอบอุ่นเสมอมาค่ะ
ก็กะจะทำงานเยอะครับ

คือบางทีทำแล้วบางทีเหนื่อยแล้วก็อยากจะพัก

มันเหมือนมีใจที่อยากจะทำก็อยากจะทำ
ไม่รู้ว่าใจตรงนี้มันจะอยู่ไปอีกนานแค่ไหน
ก็ทำเท่าที่ยังมีใจมีไฟอยู่

แต่ว่าส่วนใหญ่งานหลักของผมก็เป็นงานแสดง

ก็เป็นโอกาสที่จะได้เปลี่ยนหลายอย่าง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ละครช่องมากขึ้น

ตอนที่หายไปเวลาเจอแฟนเจอใคร
ก็เขาก็ยังตอบรับแล้วก็ดูแลแล้วก็ยิ้มแย้ม
แล้วก็ให้ความรักและความอบอุ่นกับผมเยอะ